สำหรับหกราศีเช็คดวงรายสัปดาห์ไปแล้ว
วันนี้ไปต่อกันอีกหกราศีที่เหลือกันเลยจ้า
หมอไก่พพาธินีบอกเอาไว้แบบนี้ว่า

ช่วงนี้เนี่ยนะการงานจะหวังพึ่งใครไม่ได้นะ
ต้องการความสำเร็จคุณต้องอาศัยฝีมือคุณล้วนเลย

เพราะว่าคุณมีเงินสำรองอยู่นะคะ
ความรักคนมีคู่ยังรักคอยดูแล

แต่อีกใจมันก็ไม่กล้า
เอ้าราศีต่อไปเตรียมหาเลย
ราศีเมืองชาลวัน

ราศีพิจิกไม่ใช่พิจิตร

ถ้าเป็นราศีข้าวเม่าเนี่ยอาจจะฮา

เขาบอกว่าการงานจะประสบความสำเร็จในงานที่รับผิดชอบ
แต่ได้ผลตอบแทนแบบไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย
เพราะว่าต้องแบ่งให้เพื่อนร่วมงาน
ส่วนการเงินช่วงนี้บอกเลยเก็บเงินไม่อยู่
ส่วนความรักคนมีคู่ยังอยู่ดูแลกัน

จะมีคนมารักมาชอบคุณในช่วงนี้

เกิดสิบหกธันวาถึงสิบสามมกรา
การงานช่วงนี้ถ้าจะแข่งขันประกวดหรือต่อสู้อะไร
จะมีโอกาสมีชัยชนะเหนือคู่ต่อสู้นะคะ

ส่วนเรื่องการเงินจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายตลอด

ส่วนความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์จะมั่นคงยั่งยืน
แต่ถ้าใครโสดแล้วก็ยังไม่มีเกณฑ์ได้พบรักแท้ในช่วงนี้นะคะ
มาต่อกันที่ราศีมังกรเลยจ้า
การงานของคุณเนี่ยคุณเป็นคนทำงานดีมีความสามารถนะ

การเงินราบรื่นดีไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
เรื่องของความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์พัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป

ราศีกุม ไปดูกันหน่อยเขาบอกว่าการงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะจ๊ะ ยังไง
เขาบอกว่ามีความสำเร็จในการงานที่รับผิดชอบ
และมีคนรอบข้างคอยช่วยเหลือสนับสนุน
ส่วนการเงินมีโอกาสได้ลาบจากการลงทุนในช่วงนี้
ส่วนความรักคนมีคู่มีเกณฑ์วางแผนอนาคตร่วมกัน
คนโสดอะจะได้พบคนดีแต่ยังไม่มีจังหวะเผยใจ
รอไปก่อนนะจ๊ะ อะปิดท้ายที่ราศีมีนค่ะเกิดสิบสี่มีนาถึงสิบสองเมษา รอไปรอไป
การงานความสำเร็จรออยู่ตรงหน้านะจ๊ะเดินหน้าสู้ต่อไป
การเงินช่วงนี้ถ้าหากคิดจะลงทุนอะไรพิจารณาให้ดีนะอย่าเพิ่งตัดสินใจผลีผลามนะจ๊ะ
ทบทวนให้ดีก่อนค่ะความรักคนมีคู่ยังมีความรักความห่วงใยให้กันเสมอมาดูแลกันดีตลอดไปนะจ๊ะ
ส่วนคนโสดมีโอกาสพบคนดีแต่เป็นคนที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเพราะฉะนั้นก็ลองศึกษาพิจารณาดูดีค่ะ
ครบถ้วนสิบสองราศีประจำสัปดาห์นี้นะคะ